กลางหิมะเอารอบเดียวก็พอกับเวียนหัว คุณผู้ชมคะเนี่ยถ้าจะร้อนขนาดนี้ต้องออกมาเจอสกีน้ำแข็งแบบ
ให้มันเย็นฉ่ำไปเลยนะและขอให้ช่วงนี้ ร้อนแบบนี้ต่อไปจะได้มาเที่ยวนานๆอุ้ย
คุณผู้ชมคะเนี่ยเอาดูเรื่องของปัจจัยที่ทำให้เกิดความร้อนในพื้นที่กันก่อนเลยนะคะ
ประกอบกับช่วงนี้มีลมทะเลค่ะพัดพาจากหลายทิศทางนะคะ
บวกกับยอมความร้อนกลายเป็นความร้อนที่มันอบอ้าว
พูดคำเดิมปัจจัยตัวเดิม

ทำให้ช่วงนี้อากาศร้อนขึ้นเรื่อย
และอย่าลืมนะก่อนที่จะมีพายุฤดูร้อนสัปดาห์หน้าเนี่ย
ความร้อนมันก็จะยิ่งร้อนขึ้นแบบนี้ด้วยนะคะ
ส่วนฝนฝนวันนี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคใต้และทางตะวันตกของประเทศ

ช่วงจังหวัดตากาญจนบุรีและราชบุรี
แล้วก็มีบางส่วนของภาคอีสานตอนบนด้วย

ทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันค่ะ
คลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
เพราะว่าสภาพอากาศที่ไม่ได้ทำให้ ทางด้านของฝุ่นเนี่ย
ลอยไปจากประเทศของเราก็ยังวนเวียนเนี่ยค่ะ

กรุงเทพมหานครและปริมณฑล